คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยในช่วงข่าวกีฬานะครับ

นายกรัฐมนตรีวันนี้เขาเปลี่ยนชุดครับจากเครื่องแบบ
ไม่ว่าจะเป็นชุดสูตรสากล ชุดข้าราชการสีกากีเนี่ย ค่ะ
ใส่ชุดวอร์มครับแล้วก็นำเต้น

เดี๋ยวไปดูลีลากันว่าลีลานายกรัฐมนตรีนั้นเป็นยังไงครับ

คือตั้งแต่ท่าธรรมดาเบสิกไปจนถึงท่าพุ่งหลัง
ซึ่งเป็นท่าของทหารเพราะ ว่า ท่านเป็น ท่า นี้แหละคะ แทงปลาไหล และ ท่านี้ แทงปลาไหล
แทงปลาไหลท่าสุดฮิตนะครับของหน่วยฝึกทหารใหม่
วันนี้นายกรัฐมนตรีก็นำเป็นท่าออกกำลังกาย
ให้กับบรรดาข้าราชการในธรรมเนียบรัฐบาลด้วย
โดยท่านี้นะครับก็ทำเอานายกรัฐมนตรีเนี่ย
โดยเฉพาะรัฐมนตรีโดยรอบนะครับ
รัฐมนตรีกรอบการเนี่ยยืนเซเลยทีเดียวครับ
หลังจากแทงปลาไหลเสร็จนะครับ ยืนไม่ตรงครับ
อีกท่าสุดฮิตครับเหล่าทหารใหม่ไม่แพ้กัน
ถ้าพุ่งหลังใช่ไหมครับ พุ่งหลังนี่ไงนี่ไงคุณ
ยังไงฮะแบบนี้ ใช่ไหมครับ โอ้ยเหนื่อย นะ
แต่นายก รัฐมนตรี นายกเก่งมากนะ

ถ้าพุ่งหลังเนี่ยทำเอาข้าราชการหลายคนหอบไปตามๆกันนะครับ
ท่านี้คือแค่เต้นสองท่านี้ก็หมดแรงแล้ว

ท่านี้เนี่ยกล้ามเนื้อต้นแขนกล้ามเนื้อขาจะทำให้แข็งแรง
แต่ไม่แน่ใจว่าจะอ่อนแอก่อนหรือเปล่าจะอ่อนแรงก่อนหรือเปล่า

ต่อไปชกมวยบริหารแขนตามจังหวะดนตรี

ข้าราชการคนนี้ครับก็พยายามที่จะโชว์สเต็ปนะครับ

จากนั้นนายกครับร่วมเล่นวอลเล่บอลด้วย
ออกกำลังกายได้ประมาณ สามสิบ นาที

สภาพเป็นยังไงล่ะครับนายกแบบที่เห็นเนี่ย
ครับ อ่าสั่งก่อนเลยนะครับ

ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานในฐานะรองโฆษกกระทรวงแรงงาน
ก็นำข้าราชการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีลดความเครียด
เพิ่มพลังในการทำงานตามนายกรัฐมนตรีนั้นกำชับ
ข้าราชการใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้น

กระทรวงสธกระทรวงคุณหมอก็ออกกำลังกายครับ
สาธารณสุข รวมทั้ง เราจะเห็นการออกกำลังกายแบบนี้ครับ
ทุกๆวันพุธข้าราชการทำเนียบข้าราชการประจำกระทรวง
อนาคตอาจจะมีการเทสร่างกายประจำปี
เช่นเดียวกับเหล่าทหารและก็แต่ละหน่วยนะครับ
ดังนั้นสัปดาห์หน้าเดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าสีสันจะเป็นอย่างไร
เป็นยังไงฮะอะ ดูท่าทาง